สวัสดีครับต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ
เรื่องสถานการณ์ฝนในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยครับ
ตอนนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตามองอย่างต่อเนื่องนะครับ

แสดงกลุ่มฝนที่ก่อตัวขึ้นณขณะนี้
เพราะว่ามีการกระจายตัวของกลุ่มฝนหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ
ฝนหลักตอนนี้มีจุดใหญ่ก็คือในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ
เชียงรายลำพูนลำปางน่านแพร่นะครับ
แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแล้วก็อีสานตอนบนนะครับ
กลุ่มฝนกลุ่มนี้เองเกิดจากการที่ขณะนี้เองเนี่ยนะครับ
มีบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนครับ
ค่อยแผ่แล้วก็ดันเอาแนวฝนเนี่ยนะครับ
ค่อยเลื่อนต่ำลงมาครับเมื่อคืนนี้เมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ค่อยเคลื่อนมาจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่ในแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
แน่นอนครับฝนที่ตกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องจนถึงกลางดึกคืนนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้หลายจุดหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนมีหมอกเกิดขึ้นนะครับดังนั้นในระยะนี้ทั้งถนนลื่นทั้งหมอกที่ลงจัดอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนกันหน่อยนะครับ
แน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปแนวร่องฝนนี้ก็จะค่อยเลื่อนมาสมทบกับแนวร่องฝนใหญ่นะครับ
ที่มีการพาดผ่านในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยอยู่นะครับ
ซึ่งแนวร่องฝนนี้ปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องยาวนาน
และที่สำคัญครับแนวร่องฝนนี้เองก็ถูกดันจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ทำให้แนวร่องฝนนี้ไม่สามารถจะเคลื่อนที่ไปบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของประเทศได้นะครับ
สิ่งที่เจอกันก็คือก็จะทำให้แนวฝนนี้เนี่ยนะครับมีฝนตกหนักนะครับ
และเนื่องจากเป็นร่องฝนมีการยกตัวของกลุ่มก้อนเมฆ
เป็นลักษณะของกลุ่มก้อนเมฆในแนวดิ่งนะครับ
เรื่องของลูกเห็บตกได้สองปัจจัยแล้วนะครับ
อีกหนึ่งปัจจัยนะครับก็คือเรื่องของการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีกำลังแรง
ถือว่าโชคดีนะครับว่าหย่อมนี้ก่อตัวใกล้กับฝั่ง
จึงไม่สามารถที่จะพัฒนากลายเป็นพายุได้
แต่ถึงอย่างไรก็ตามจากการดึงดูดของหย่อมนี้
มีการเหนียวนำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น
แล้วก็เหนียวนำทำให้เกิดกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่
เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งในบริเวณพื้นที่เวียดนามต่อลาว
แล้วก็จะเข้าไทยในช่วงกลางสัปดาห์
เคลื่อนที่จากบริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออก
แล้วค่อยเคลื่อนผ่านบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
ลงสู่บริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอต่อไปในช่วงวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดนะครับ

ก็ถือว่าเป็นนัยยะสำคัญของการเปลี่ยนแปลงกระแสลมนะครับ

ให้คุณผู้ชมดูหน้าจอฝั่งขวามือ

หน้าจอฝั่งต้องแล้วนะครับขวามือนะครับ
เป็นหน้าจอแสดงลักษณะการเคลื่อนตัวของกระแสลมนะครับ

เดี๋ยวดูนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไร

ลูกศรมีการชี้จากฝั่งตะวันตกไปฝั่งตะวันออก

หลังจากที่วันที่ห้า หก เจ็ด เป็นต้นไป

หลังจากที่กลุ่มฝนที่เมื่อสักครู่นี้เราดูกัน

ก็จะมีการเบี่ยงทำให้กระแสลมที่พัดปกคลุมเมืองไทยของเรา

กระแสลมนั้นจะค่อยเปลี่ยนเป็นกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือ

เป็นตัวแทนของกระแสลมมรสุมฤดูหนาวนะครับ
ซึ่งก็จะนำเอาความหนาวเย็นจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
ที่ขณะนี้มีบริเวณความกดอากาศต่ำคอยกดอยู่
ให้มีการแผลลงมาปกกลุ่มเมืองไทยของเราด้วย
โดยลมหนาวที่ว่านี้เนี่ยนะครับจะค่อยมาทางบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ดังนั้นจุดที่จะได้สัมผัสอากาศเย็นหนาวในช่วงเช้าก่อนเป็นจุดแรก
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
สังเกตไหมว่าตอนนี้อีสานตอนบนสีของกระแสลมเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
เริ่มกลายเป็นสีเหลืองก็คือค่อนข้างที่จะมีกำลังแรงละทีเดียว
หอบเอาความหนาวเย็นจากบริเวณทางตอนบนมาเยือนด้วย
นี่คือการคาดการณ์เบื้องต้นจากปัจจัยณขณะนี้นะครับ
และที่สำคัญก็ต้องจับตาต่อไปนะครับ
ถ้าหากมีอากาศเย็นยาวนานต่อเนื่องแล้วก็มีกระแสลมพัดต่อเนื่องแบบนี้
ทางกรมอุตุก็จะมีการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ

แต่ว่าในระยะนี้ก็ตรวจสอบสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ